คืนนี้นะฮะผับบาร์เปิดให้บริการเป็นวันแรกนะครับ
ก็ทีมข่าวของเราก็ไปสำรวจพื้นที่ด้วย
เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างเขาก็ไปสำรวจ

และมีมาตรการด้านสาธารณสุขในการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างไร
นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะมาก
แต่นักท่องเที่ยวก็บอกว่าเออมันก็ยังดีกว่าไม่ได้เปิดนะฮะ

แต่ว่าบางส่วนเขาบอกว่าโอ๊ยเปิดได้แค่เที่ยงคืนเอง

แต่บางคนบอกอย่าเพิ่งไปเลยอยู่บ้านดีกว่า
เดี๋ยวเห็นตัวอย่างจากต่างประเทศที่เปิดผับบาร์แล้ว

เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานได้เข้าไปตรวจสอบนะครับ
แล้วก็พลเอกพรพิพัฒน์เบญยศรี
ผู้บัญชาการฐานสูงสุดในฐานะหัวหน้าศูนย์
ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงนะครับ
ลงพื้นที่ตรวจสถานบันเทิงไปย่านทองหล่อเลยฮะ
เพื่อให้กำลังใจเจ้าของกิจการ
แล้วก็กำชับทั้งในส่วนของผู้ให้บริการและผู้มาใช้บริการ
ต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันความปลอดภัย

บรรยากาศเขาบอกว่าที่ทองหล่อก็ค่อนข้างจะคึกคักละคุณ
มีผู้ใช้บริการก็มาเที่ยวผับเที่ยวบาร์จำนวนมากนะครับ
ผู้บัญชาการทหารศูนย์ขลุดบอกว่าหลายเรื่องอาจต้องมีการปรับปรุง
โดยเฉพาะเรื่องการรักษาระยะห่าง
พร้อมย้ำกับเจ้าของกิจการบอกว่าต้องไม่ลืม
กำชับให้ผู้มาใช้บริการ
เราจะได้รู้ว่ามีใครมาใช้บริการช่วงเวลาไหนอย่างไร
หากมันเกิดอะไรขึ้นจะได้ตามตัวถูก

อย่างเมื่อวานนี้รองนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวิรากุล
ก็เตือนนะบอกว่าอย่ากินเหล้าแก้วเดียวกันเด็ดขาด
พวกน้ำขงน้ำแข็งใช้ที่คีบเอาหรือว่าพนักงานเสิร์ฟดูแลเอานะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวใช้มือของเราไปร่วมหยิบจับมันก็อันตราย
เราอาจจะเผลอแคะขี้มูกขี้ตาแล้วมาจับ

คือเข้าใจว่าคือท่านก็ห่วงแหละค่ะ
แต่ทีนี้พอมันเมาแล้วพอมันกลุ่มแล้วคุณสืบสกุล

ตอนนั้นบางคนไม่มีสติแล้วด้วยซ้ำค่ะ
ระยะห่างแล้วก็นั่งกันห่างโต๊ะหนึ่ง
เขาบอกบางที่นะคุณจัดให้นั่งสองคน
บางที่ถ้ามากลุ่มหนึ่งสี่คนให้นั่งได้สี่คน
แต่ถ้ามาเกินกว่านั้นต้องนั่งแยกโต๊ะ

ก็อยากจะมาใกล้ชิดกันสังสรรค์กันถูกต้องไหม
จะลากเก้าอี้มานั่งนี่คือเขาบอกว่าไม่ได้นะ

ไปดูบรรยากาศที่ร้านตะวันแดงมหาชนณอุบลราชธานี
ที่จังหวัดอุบลราชธานีนี่หน่อยนะฮะ
ร้านนี้จริงเขารับลูกค้าสองร้อยโต๊ะเลยนะ

แต่ว่าโควิดสิบเก้ามาแล้วก็มาตรการป้องกันมา
ทำให้เขาลดจำนวนโต๊ะลงเหลือแปดสิบโต๊ะ
และอย่างที่บอกจัดให้นั่งโต๊ะละสองคน
ถ้ามากันแบบกลุ่มได้นั่งสี่คน
ถ้าเกินกว่าสี่คนก็ต้องแยกโต๊ะกันนะครับ
แล้วก็ในส่วนผู้ประกอบการของร้านตะวันแดงมหาชนณอุบล
เขาบอกเขาจัดมาตรการเข้มงวดตามที่ราชการกำหนดเลย
พนักงาน หนึ่งร้อยห้าสิบ ชีวิตผ่านการคัดกรอง
ก่อนเข้าสถานที่นักร้องนักดนตรี
รวมทั้งพนักงานเสิร์ฟอาหารต้องสวมเฟสชิลตลอดเวลาด้วย
นักร้องก็อาจจะร้องไม่ถนัดสักนิดนึง

หรือบางที่เขาอาจจะมีฉากกั้นระหว่างเวทีกับโต๊ะของลูกค้าเลยนะ
ลูกค้าที่มาใช้บริการก็สวมใส่หน้ากากอนามัย
เดินผ่านเครื่องฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อที่ร้านตั้งให้บริการ

หากไม่มีแอปดังกล่าวต้องเขียนชื่อนามสกุล
พร้อมเบอร์โทรศัพท์ของผู้มาใช้บริการ
ตรงใบกระดาษที่สารบันเทิงจัดไว้ให้นะครับ
โดยสารบันเทิงเองโดยตะวันแดงแห่งนี้
ก็เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาเท่านั้นนะครับ
แล้วก็หลายคนที่เข้ามาเที่ยวก็บอกเออมันก็ได้พักผ่อนผ่อนคลาย
ได้ผ่อนคลายอยู่บ้างเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยปิดมานานเหลือเกินนะฮะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าเมื่อวานเป็นวันธรรมดาเขาบอกว่าคนอาจจะน้อยหน่อย
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าโต๊ะเหลือแปดสิบโต๊ะใช่ไหม
แต่คนที่จองโต๊ะจริงจองมาประมาณแบบยี่สิบสามสิบโต๊ะไม่เยอะมาก
ไม่เยอะฮะเป็นวันธรรมดาด้วยเขาบอกว่าศุกร์เสาร์ที่จะถึงนี้
และวันหยุดยาวด้วยบางคนอาจจะมาเที่ยววันอาทิตย์ด้วยซ้ำ
เพราะวันจันทร์ก็หยุดกันวันอังคารก็หยุดกันนะครับ

แต่เป็นวันพระก็อาจจะไม่ได้เที่ยวกันแล้ว
ก็ได้เที่ยววันศุกร์วันหนึ่งนะฮะก็อาจจะต้องรองรับ
แล้วก็มีมาตรการที่เข้มข้นมากขึ้นนะครับ
เราไปดูที่นครราชศรีมากันบ้างนะครับ
นายวิสูจน์ชัชวานวงศ์ประหลัดจังหวัดนครราชศรีมา

ก็ออกตรวจสถานบันเทิงในเขตเทศบาลนครนครราชศรีมา
เปิดให้บริการเป็นคืนแรกนะครับ
หลังจากปิดมานานกว่า สาม เดือนตามมาตรการป้องกันโควิด
สิบเก้า บรรยากาศยังไม่คึกคักครับ
โดยภาพรวมผู้ประกอบการ
ก็ได้ปฏิบัติตามมาตรการที่ทางราชการกำหนด
มีการคัดกรองวัดไข้ให้บริการเจลล้างมือ
แล้วก็ให้ลูกค้าสแกนเช็คอินก่อนเข้าในร้าน
ภายในร้านมีการเว้นระยะห่างของโต๊ะ หนึ่งถึงสอง เมตร
โดยแต่ละโต๊ะก็นั่งไม่เกินสี่คน
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็กำชับให้ปิดบริการไม่เกินเวลาเที่ยงคืน
ตามมาตรการที่ทางสบคนั้นกำหนดด้วยนะครับ
แต่คุณหมอแล้วก็นักวิชาการเขาก็ออกมาเตือนกัน
บอกว่าคาดว่าอาจจะมีการประบาดระลอก๒
แล้วก็ไม่อยากให้ผับบาร์สถานท่องเที่ยว
กลายเป็นสารที่แห่งการแพร่เชื้อ
เพราะว่าจำได้ไหมตอนแรกของการระบาดโควิด สิบเก้า ในบ้านเรา
ก็มาจากสถานบันเทิงย่านทองหล่อเหมือนกัน
ทีนี้เขาบอกให้เฝ้าระวังไว้แล้วเขาเตือนไว้แบบนี้
คุณพ่อคุณแม่อย่าเพิ่งไปเที่ยวผับบาร์อย่าไปลงอ่าง
ก็เลยกลัวจะเอาโรคมาติดลูก
ก็เตือนเป็นยุทธการแบบนี้นะฮะ